ตำรวจทางหลวงขับรถไล่ตามรถฟอร์จูเนอร์คันหนึ่งเขาขับหนีนะคะ
เพราะว่าเขาลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้ามาประเทศไทยแบบผิดกฎหมาย
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูให้จบนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้ว
คนขับรถฟอร์จูเนอร์ที่เป็นรถของผู้ต้องหาตามลูกศรสีแดงเนี่ย
คือเขาทิ้งรถ แล้ววิ่งหนีเอาตัวรอด ฮะ
คนขับคือวิ่งหนีเอาตัวรอดค่ะ
เราได้ภาพมาจากสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจทางหลวง
อายุทยานะคะคือรถของเจ้าหน้าที่สองคัน
ไล่ตามรถฟอร์จูเนอร์สีขาวบนถนนสายเอเชีย
ค่ะก็ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
ช่วงแรกเนี่ยตำรวจทางหลวงส่งสัญญาณไฟให้จอด
เพราะมันผิดสังเกต มันน่าจะทำอะไรผิดกฎหมายบางอย่าง
แต่ไม่จอดเร่งเครื่องหนีมันก็เลยต้องไล่ล่ากัน
แล้วพยายามจะปาดซ้ายปาดขวาหนีอะค่ะ
เลี้ยวซ้ายเข้าทางต่างระดับบางปะอิน
เข้าถนนผนโยธินแต่สุดท้ายถูกสกัดเอาไว้ได้นะคะ

พอสกัดเอาไว้ได้คนขับตัดสินใจเปิดประตูแล้ววิ่ง

คนขับนี่รอดไปแบบบุดหวิดนะคะ
แต่ไล่ล่ามาเป็นสิบกิโลนะน้องคิงคุณผู้ชมค่ะ
พอสกัดจับได้คนขับวิ่งหนีก็ต้องตรวจสอบในรถว่า
อะไรเนี่ยมีอะไรผิดกฎหมายถึงต้องหนีกันขนาดนี้
ปรากฏว่ามีแรงงานต่างด้าวค่ะ
ทั้งชายหญิงอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี
และกระเป๋าสัมภาระอัดแน่นในรถคุณผู้ชมค่ะ
รถฟอร์จูเนอร์คันเดียวคุณผู้ชมคิดว่าอัดแรงงานต่างด้าวเข้าไปได้กี่คน

ประมาณเต็มที่ผมว่า หกเจ็ด คนนี้ก็แน่นแล้วนะครับ
เนี่ยที่นั่งดูนั่งอยู่เนี่ยลองนับดูคุณผู้ชมค่ะ

มีกระโปรงกระเป๋ามีอะไรด้วยนะนี่ โอ้โหอัดมายังไงเนี่ย
นี่ค่ะสิบเก้าคนนี้ไม่มีเอกสารไม่มีหนังสือเดินทางนะคะ
จากการสอบถามผ่านล่ามก็ได้ข้อมูลมาว่า
แรงงานเหล่านี้เข้ามาประเทศไทยผ่านช่องทางธรรมชาติจังหวัดแม่สอด
ไปรับนะคะยังไม่ได้มีการจ่ายค่าหัวหรือว่าค่าดำเนินการอะไร
แล้วก็ไม่ได้แจ้งด้วยว่าจะพาแรงงานเหล่านี้ไปส่งที่ไหนอะค่ะ
ตำรวจก็จะออกหมายเรียกคนที่ครอบครองรถคันนี้นะคะ
ให้มาสอบปากคำว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่
หลังจากนี้ก็ต้องออกหมายจับคนขับที่ทิ้งรถแล้ววิ่งหนีค่ะ
เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ

ในการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาในบ้านเราแบบผิดกฎหมาย